ในลุคแบบที่ใครหลายคนก็เคยเห็น

เดี๋ยวเราจะเปิดภาพพิเศษ
มาไหนขอดูหน่อยดูซิ

เดี๋ยวก่อนเออแต่พุงใหญ่เหมือนกันนะ นี่นี่ลุง กินไอติมแบบสบายใจ
ไหนใส่แมสอยู่ไงไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่นี่ลุงร้านขายของไม่ใช่เหรอ?
ไม่ตอนแรกก็เห็นกล้ามเหมือนจะมาดี
แต่ซูมเข้าไปที่พุง
เอาคุณก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเอาจริงเฉลยเลย
เจ้าของไอจีคนนี้แหละคุกิมิยะเอง

พี่แบรี่คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโอ้โหคุณยาย
เพิ่มเติมคือพุงเราไม่ค่อยเห็นมุมนี้ของณเดชน์เหมือนกันเนาะ

รูปนี้เป็นภาพอวยพรปีใหม่แฟน

อย่าถามลุงคนนี้ใคร

ฉันเปิดภาพมาแล้วฉันตกใจมาก

แต่ว่าแฟนก็แค่ปลายเส้นผมก็รู้แล้ว

ยิ่งเห็นเครดิตคนถ่ายคนถ่ายคือใครรู้ไหม

แท็กด้วย แท็กด้วยยายาเอง

ความขี้เล่นของณเดชน์นะแกล้งตัวเองก็เป็น
เขาว่าอย่างนี้ทำเอาภาพพุงพุ้ยมาโพสต์นะคะ

แซวกันใหญ่ว่าทานอะไรเข้าไปแม่
พุงป่องเบอร์นั้นไม่ได้ทานแล้ว

ว่าดาราเองเขาก็เป็นคนธรรมดา
คือบางทีเราอาจจะเห็นเขาในละครละคร

แบบว่าแต่งหน้าฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้มา
ป่ะแต่จริงแล้วมันอาจจะมีมุมบางอย่าง

ให้เราได้ดูแล้วถามว่าคุณผู้ชมที่ดูเป็นไง

ไอ้เต้าอ้วง
น่ารักดีก็ถือว่าเป็นมุมของซุปตา

แบบขำต้อนรับปีใหม่แล้วกัน

โอ้ย

อยากให้ณเดชน์กลับไปเล่นละครไว
เออนะคะก็เดี๋ยวขอฟิตหุ่น

แต่ความหล่อบอกเลยว่าทะลุแมสมาเหมือนเดิม
เห็นไหมแค่เห็นไตเสพใบเสพยังรู้เลยว่านี่ณเดชน์
เออนะคะ ดีดีดีดี
น่ารักอย่างที่บอกแหละค่ะว่าเราก็จะมีมุมหลายมุมอยู่ที่ว่าแบบ
เราเลือกที่จะมองเขาในมุมไหนแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
แค่นั้นแหละนี่คือสิ่งสำคัญก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารัก
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในปีใหม่นี้นะคะ
ยังไงต้องสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมอีกครั้งแต่ว่า